เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชหน่อยต้องบอกว่าน่ากลัวจริง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตลาดนะฮะ
เขาจะมีร้านขายน้ำชากาแฟอยู่อยู่ริมถนนกระโรมนะครับหน้าตลาดรวมพืชผลหัวอิด
ที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ผู้ชายคนหนึ่งเดินมา
ผู้ชายคนหนึ่งก็นั่งอยู่ อ่าลักษณะ ค่ะ คุยโทรศัพท์ไหมคะ?
คุยโทรศัพท์ แล้วชักมีดมาแล้วเนี่ยฮะ โอ้ย
มีเล็งมีกะแล้วปักลงไปที่กลางหัวเขา แล้วเงื้อสุดแขนน่ะ
คนแถวนั้นก็มาช่วยนี่คนที่ถูกแทงก็พยายามเข้าไปสู้
นี่โดนไปอีกทีนึงนะฮะเข้าไทยทอย โดนไปอีกทีนึง
มันอะไรกันคะเนี่ย ผู้คนแถวนั้นต้องมาช่วยกันห้ามช่วยกันกัน
เดชะบุญมากมากนี่อีกมุมนึงนะฮะที่โดนท้ายทอยอะ
จังหวะที่สองใช่ไหมคะเมื่อกี้เนี้ย โอ้มันอะไรกันคะเนี่ย ใช่
มีดในมือของคนก่อเหตุเนี่ยเป็นมีดเดื่อยไก่
มันมันเป็นยังไงคะมีดเดือยไก่ มันจะเล็กๆแหลมๆมันไม่ยาวไม่ใหญ่มาก
แต่ก็ยาวประมาณสองเซนติเมตร แต่ปักเข้าไปก็เจ็บอะ
แต่ที่เล็งไปเนี่ยคือกลางหัวเขาเลยกลางศีรษะเขาเลยนะฮะ
อันนี้พยายามฆ่าไหมอะ โชคดีมากมันเข้าไปได้ประมาณเซนหนึ่ง
แล้วมีดมันหัก ที่เห็นแทงครั้งที่สองเนี่ย โอ้ย
คือมีดนี่หักแล้วด้ามมีดกระเด็นไปแล้วเหลือแต่ใบมีดนะ
ที่มันยังคาอยู่ใช่ไหมคะ ยังคามือเขาอยู่ยังเอาไปปักไทยทอยเขาอีก
โอ้ย น่ากลัวจริง ๆนั่งอยู่แบบ ไม่ได้ไปหาเรื่อง อืม
มองหน้าหาเรื่องมีปัญหาอะไรไม่ใช่เลยนะ
เขานั่งของเขาอยู่เฉย คุยโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่เฉย
นี่ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุเสร็จยังบ่นไปอะไรก็ไม่รู้ฮะเนี่ยฮะ
แล้วก็ หนีหายไปขี่จักรยานยนต์หาย หายไปเลยยังจับไม่ได้เลยตอนนี้
เผื่อใครพบเห็นนะฮะ นี่ตอนที่ ขี่จักรยานยนต์ออกไป
ยังจับไม่ได้นะครับเผื่อใครพบเจอนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นพื้นที่หน้าตลาดรวมพืชผลหัวอิดตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่คือพี่คนที่บาดเจ็บนะฮะ ชื่อพี่โตเป็นพ่อค้าเขียงหมู อยู่ที่ตลาดนี่แหละนี่
นี่ไม่ใช่ท้ายทอยนี่เนี่ยเข้ากลางกลางศีรษะด้านหลังเลยนะเนี่ย ค่ะโอ้โหเนี่ยข้างท้ายทอยหนึ่งหัวหนึ่งอะ แต่ตรงนี้มันจะไม่
ท้ายทอยอะสิคุณรัชพรมันขึ้น

ศีรษะแน่นอน ใช่โอ้ย โอ้โหดูสิ ที่เย็บเข้าไปนะฮะ
โชคดีจริงจริงพี่โต ที่ไม่เจ็บหนักที่รอดมาได้ ค่ะแต่มันโอ้ย
มันเป็นประสบการณ์ที่แย่มากนะคะจริงเดี๋ยวฟังพี่โตกันแล้วกันนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้น หลายท่านมีคำถามในใจแน่นอนว่าไปโกรธแค้นอืม
กันมาตั้งแต่ชาติปางไหนเนี่ย พี่โตนะฮะชื่อจริงก็คือ ค่ะ
ทวีศักดิ์เกื้อกูลนะครับเป็นพ่อค้าเขียงหมู นะ คนที่ก่อเหตุเนี่ย
ที่สูงสูงนะสูงสักร้อยแปดสิบเซนติเมตร ชื่อนายสมออันนี้ชื่อเขานะ
ชื่อสม่อนะฮะ มีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดเดือยไก่
ยาวประมาณสองเซนติเมตร ที่แทงเข้าไปที่กลางศีรษะพี่โตเนี่ย
มันลึกเข้าไปประมาณหนึ่งเซน แล้วก็โดนที่ด้านหลังศีรษะ
จุดใกล้ใกล้ไทยทอยอีกแผลหนึ่ง ผู้คนที่อยู่แถวตลาด
อยู่ตามร้านแถวนั้นก็พยายามมาช่วยกันนะฮะก่อนที่นายสม่อจะขี่จักรยานยนต์
แล้วก็หลบหนีหนีหายไปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นค่ำเมื่อวานนี้
ท้องที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ นายสมอนี่เป็นชาวลานสกานะฮะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้แค่ชื่อเล่นอายุประมาณห้าสิบปี
จังหวะนี้นะ ไม่ไหวจริงจริงคือดูแล้วมันแบบขนลุกอะ
ท่านผู้ชมครับชุดสืบสวนวันนี้ลงพื้นที่
ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมอีกครั้งนะฮะ ทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุนายสม่อเนี่ย
เขาเช่าห้องอยู่ในตลาดนี่แหละ ตลาดรวมพืชผลหัวอิด
คดี พี่โตที่ถูกแทงจนบาดเจ็บก็ไปด้วย แต่พอไปถึงเนี่ยไม่เจอนะฮะ ค่ะ
ห้องนี่ล็อก ในห้องเหลือแต่ข้าวของ
วางเกลือนไม่เป็นระบงระเบียบอะไรเลย นี่ที่ห้องของเขานะครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบชื่อนามสกุล แล้วก็แหล่งที่อยู่อยู่ตามบ้านญาติพี่น้องต่าง
เพื่อจะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
พี่โตคนเจ็บนะครับ ที่เปิดบาดแผลให้เราดูเนี่ยนะฮะถูกมีดเดือยไก่แทงเข้าศีรษะแล้วก็ท้ายทอย
รวมสองแผลนะฮะศีรษะด้านหลังแถวไทยทอย
แต่ละแผลลึกประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เย็บสองแผลรวมกันสี่เข็ม
พี่โตบอกว่าอย่างนี้ฮะ ก่อนเกิดเหตุที่เห็นนั่งอยู่เนี่ย
พี่นั่งทำบัญชีอยู่ที่โต๊ะนะก็นั่งทำบัญชีตามปกติใช้โทรศัพท์ตามปกติ
ไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยไม่ได้พูดโวยวายอะไรเลย
ก็เป็นไปตามคลิปนะร้านที่นั่งอยู่ ก็มีเจ้าของร้านอยู่
แล้วก็มีลูกค้าในร้านนะตอนนั้นที่เขามาช่วยกัน
หลังจากเกิดเหตุนะฮะ พอกันพี่โตออกมาได้ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป ตอนนั้นยังไม่มีใครกล้าเข้าไปถึงตัว
เพราะว่าเขามีมีดอยู่ในมือด้วย พี่โตยอมรับว่างงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่ามาทำร้ายเขาทำไมยืนยันว่าไม่รู้จักกันเลยนะครับ
ไม่มีคือไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันด้วย แต่เท่าที่ทราบจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ย
นายสม่อเพิ่งเข้ามาทำงานที่ตลาดเป็นคนงานเก็บขยะในตลาด
มาอยู่ได้สองสามวัน คาดว่าน่าจะเมานะแล้วก็อาจจะคลุ้มคลั่งเลยมาทำร้าย
เพราะตอนก่อเหตุก็พูดจาวกวนจับใจความไม่ได้แล้วมีกลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปหมด
ใช้มีดนะทีแรกคิดว่าทุบกันด้วยกำปั้น

ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะฮะ

จะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นี่คนเจ็บพี่โตก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ
กำลังคิดกำลังจดบัญชีอยู่
นั่งโทรศัพท์อยู่ที่โต๊ะ

ผมก็นั่งของผมอยู่ ไม่รู้จักเขาด้วยก็ไม่ได้คุยอะไร ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้โวยวายอะไรใส่กันเลย

ช่วงเย็นเย็นค่ำเมื่อวานนะครับ

เป็นขณะเกิดเหตุ ตรงที่ท่านเห็นไปแล้วนะฮะอันนี้คือจังหวะที่ เอามีดเนี่ยแทงใส่กลางศีรษะเข้าไปแล้ว
เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามไล่ไปก็ถูกแทงเข้าด้านหลังศีรษะไปอีกทีหนึ่ง
แล้วคนก่อเหตุก็ ออกมาขี่จักรยานยนต์หนีหายไป
แล้วก็บนพึ่มพำพึ่มพำอะไรไม่รู้ก่อนเนี่ยนะฮะ
คือถ้าไล่เรียงตามลำดับเหตุการณ์เนี่ย
ก็จะเห็นจุดเริ่มต้นคือคนเจ็บนั่งอยู่ที่โต๊ะหนึ่งคนก่อเหตุนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
แล้วอยู่ดีคนก่อเหตุก็ลุกขึ้นมา แล้วก็เดินไปเดินมา

ไม่ทันได้ระวังตัวนะฮะเพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุร้ายแบบนี้เกิดขึ้น
เดินอ้อมมาข้างหลังเขาแล้วก็เอานี้เนี่ย

อยู่พักนึงเนี่ยทำเหมือนกับดูโทรศัพท์มือถือตัวเอง
แล้วชักมีดขึ้นมาแล้วแทงใส่เขาเลย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะตรงกันข้ามกันนี่แหละ ค่ะ เนี่ยพ่อค้าแม่
ตี๋ยวอยู่ ไม่ได้คุยอะไรกันเลย ไม่ได้มองหน้าไม่ได้มีปัญหาไม่ได้
ทะเลาะกันด้วย ก่อนที่คนก่อเหตุเนี่ยจะลุกขึ้นมาแล้วก็เอา
มีดเนี่ยมาปักใส่หัวเลยนะฮะพี่โตบอก แล้วมีดเนี่ยมันหัก ด้ามมีด
เนี่ยร่วงลงไป แต่ยังเหลือใบมีดเนี่ยอยู่ที่มือของคนก่อเหตุ
ตอนที่พี่โตพยายามเข้าไปไล่เนี่ยเขาก็เลยแทงใส่แถวหลัง
ศีรษะใกล้ใกล้กับท้ายทอยอีกทีนึงหลังจากนั้นเหตุการณ์มันก็
ละมุนวุ่นวายไปหมด พี่โตบอกว่าเชื่อว่าที่รอดมาได้เนี่ย
ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะบรมีของหลวงปู่หนูผินวัดขนาบนาค
ที่นครศรีธรรมราช ซึ่งใส่ติดตัวมาตลอด ยี่สิบ ปี เป็นเครื่องยึด
เหนี่ยวจิตใจ นี่พระองค์นี้นะฮะ ร้องติดตัวตลอด คุณแม่เนี่ย ค่ะ
ให้ไว้ตั้งแต่อายุสามสิบ เชื่อว่าคุ้มครองให้จากหนักเป็นเบาไม่
งั้นป่านี้เนี่ยพี่โตบอกแซ็กอาจจะไม่ได้เจอพี่ที่นี่ก็ได้
อาจจะไปเจอพี่ที่วัดที่ตั้งสวดศพก็ได้
โอ้โห
แต่เราไม่เห็นเขากินเหล้าเราก็เราก็พูดไม่ได้

แต่ว่าเราเราไม่เห็นว่าตอนเขากินเหล้าเราไม่เห็น

เขาสั่งเหล้าทีละสามสิบบาทยี่สิบบาทอะไรแบบนี้

วัดไหนนะพี่ วัด

เห็นว่ามันแทงเต็มแรงเลยใช่ไหมแต่ว่าแบบ ไม่ได้ลงลึก ครับมันแทงแบบ

มันเล็งด้วยนะไม่ใช่ไม่เล็งนะ
พอไงก็ไม่ถึงจิตผม ก็เลยต้องเลือดออกมากเลย
คนในตลาดบอกว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะในสม่อเนี่ยก็เพิ่งมาอยู่ตลาด
ตอนนี้ขวัญภาวะกันหมดทั้งตลาดเลย
เพราะยังจับไม่ได้ ไม่รู้ว่าหายไปอยู่ที่ไหน อืม
เป็นบุคคลอันตรายเลยนะฮะตอนนี้ชาวบ้านเขากลัวกันมาก
พอจากพฤติกรรมเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายปกตินะ
มันเข้าข่ายพยายามฆ่าเลยนะอย่างนี้ ใช่ค่ะแล้วคือมันแสดงถึงเจตนานะคะ ครับ